นอนเกยตื้นริมสันดรอยู่ชาวบ้านเขาก็กลัวไง

ล่าสุดทางด้านเจ้าหน้าที่ประมงจังหวัดอ่างทอง

เตรียมที่จะออกล่าจราเข้

ประมงจังหวัดอ่างทองก็มีการนำเจ้าหน้าที่ออกวางตะข่าย
เพื่อจำกัดพื้นที่แล้วก็เตรียมออกล่าจราเข้ในห้วยราชคาม
ที่ตำบลยางซ้ายอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองค่ะ
หลังจากที่พันตำรวจโทสามารถเพชรคุ้มสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรรมศักดิ์
พร้อมด้วยทีมงานเรือพายแข่ง สามสิบ ฝีพายเนี่ย
มองเห็นว่ามีจราเข้ตัวขนาดใหญ่เลย
นอนเกยตื้นอยู่ที่สันดอนริมห้วยราชคราม
ก็สร้างความหวาดภาวะแก่ชาวบ้านที่ลงเก็บผักหาปลาในห้วย
รวมถึงประชาชนที่อยู่ใกล้เคียงนะคะ
ด้านนายทุเรียนไทยประกอบประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลยางซ้าย
ก็บอกว่าตอนนี้ชาวบ้านรู้สึกเบาใจขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
ที่เจ้าหน้าที่ประมงจังหวัดอ่างทองมีการลงวางตาข่ายในห้วยราชคาม
เพื่อที่จะจำกัดพื้นที่อยู่อาศัยของจราเข้ให้แคบลง
เพราะว่าตรงพื้นที่ตรงนี้เนี่ยห้วยราชครามเนี่ยนะคะ
ถือว่าเป็นบึงน้ำที่มีความกว้างกว่าร้อยเมตร
แล้วก็ยาวกว่าสิบกิโลเมตรคุณ
และที่สำคัญน้ำตรงนี้ลึกมาก
ก็เลยทำให้การล่าจอราเข้เป็นไปอย่างยากลำบาก
แต่ก็เชื่อว่าเจ้าหน้าที่ประมงก็จะมีวิธีการในการจับจราเข้ได้
เพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับชาวบ้านนะคะ

บอกกับทีมข่าวค่ะบอกว่าจราเข้ที่เห็น
ขนาดลำตัวใหญ่แล้วก็ยาวมากเลย
ไหว้เข้ามาหาขณะที่กำลังลงข่ายหาปลาอยู่ข้างแพร่ผักบุ้ง
ซึ่งก็รีบพายเรือเข้าฝั่งไปแจ้งให้ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยทราบ
ตอนแรกมีชาวบ้านหลายคนไม่เชื่อ
แต่เมื่อทีมงานพายเรือแข่งเห็นพร้อมกันถึงสามสิบ
ดีใจนะคะที่มีเจ้าหน้าที่มาช่วยค้นหา
เพื่อที่จะสร้างความปลอดภัยให้กับชาวบ้าน
นี่คือแค่เจ้าหน้าที่เขาเริ่มปฏิบัติงาน

จับได้ก็คงจะดีกว่านี้นะคะ